มาติดตามเรื่องของฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ
ทีมชาติชุดใหญ่นะครับ ยู ยี่สิบสาม เนี่ยเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบ
คัดเลือกแล้วก็ทีมชาติชุดใหญ่เนี่ยเล่นศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับ
โน่ก็หวังว่าจะคว้าแชมป์รายการนี้ให้ได้
หลังจากที่เขาเนี่ยเป็นกุญสือช้างศึกไม่เคยได้แชมป์รายการนี้นะครับ
ก็เมื่อวานมีการฝึกซ้อมครั้งแรกหลังจากเดินทางไปถึงที่เชียงใหม่

แล้วก็มีการลงรายละเอียดแท็กติกเกมกันด้วยนะครับ

ก่อนการฝึกซ้อมมาโน่ก็บอกว่าการซ้อมครั้งนี้ได้นักเตะมาครบทั้ง ยี่สิบสาม คน
ต้องเน้นในการดูแลร่างกายก่อน
แล้วก็แน่นอนว่าต้องการจะคว้าแชมป์นำถ้วย กลับคืนสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง
มันมีความกดดันอยู่แล้วในการเจอกับทีมที่แข็งแกร่งกว่า
แต่ก็นับเป็นการเตรียมทีมที่ดีเพื่อต่อยอดไปรายการต่อไป

ซึ่งไปซ้อมกันที่สนามฟุตบอลในโรงเรียน
ก็มีแฟนบอลมารอขอลายเซ็นเนี่ยครับ
แฟนบอลโอ้โหสายพันน้ำนมอะไรครับ

ส่งอย่างแบดแซดอย่างบ่อยครับมารอดูกันโอ้โห
แล้วก็นักบอลทุกเพศทุกวัยผู้ปกครองของน้องด้วยนะครับ
ก็มารอขอลายเซ็น

ก่อนจะไปซ้อมที่สนามแข่งขันจริงนะครับ

นาทีสามสิบนาทีอีรักษ์เจออินเดีย
แล้วก็ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีไทยเจอเลบานอนคู่นี้
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดนะครับ

ซึ่งก็ใส่แท็กติกกันมาหลายวันแล้วนะครับ
ก่อนการซ้อมเนี่ยฉัดมงคลเรืองธนโรธ ก็บอกนะครับว่า
ครั้งนี้ร่างกายทุกคนเต็มร้อยนะครับ
แล้วก็ใกล้จะได้แท็กติกที่สมบูรณ์นะครับ

ต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้ทุกทีมที่ต้องเจอ
และก็จะไม่ประมาททำเต็มที่ในทุกสถานการณ์ครับ

กันยายนเจอกับมาเลเซียทั้งสามนัดถ่ายทอดเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ไปดูเรื่องของการพูดถึงนโยบายยุทธศาสตร์กีฬากันหน่อยนะครับ
หลังจากที่ คุณพิมลศรีวิกรประธานคณะกรรมการวางยุทธศาสตร์กีฬาพรรคเพื่อไทย
รัฐมนตรีคนที่สามสิบของไทยแล้วก็รับฟังนโยบายทิศทางกีฬาไทย
คุณเศรษฐาก็บอกนะครับว่าฟุตบอลไทยเนี่ย
ถ้าจะไปบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยต้องมีการวางแผนเอาไว้แต่ต้องหารือกับสมาคมอีกครั้งหนึ่ง
จะมีการพูดคุยกันแบบไม่เป็นทางการกับฝ่ายที่เกี่ยวข้องซึ่งก็ทำกันไปแล้วด้วย
ก็ต้องการเริ่มจากการพัฒนาเยาวชนให้มีรากฐานที่แข็งแรงนะครับ